คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงท้ายของชัดทันข่าว Holiday นะคะ อย่างที่บอกไว้ค่ะจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับโครงการทุนการศึกษาค้นพบนักบินอวกาศไทย
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพระองค์ท่านเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ
ซึ่งในห้องส่งตอนนี้นะคะเรามีน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการนี้
และเราจะมาพูดคุยกับคุณกริจคุณพลินนะคะ
ตัวแทนศูนย์อวกาศและจรวดแห่งชาติสหรัฐค่ะ
สวัสดีคุณกริตค่ะ สวัสดีน้องๆด้วยนะคะ
อยากให้คุณกริจเล่าถึงโครงการนี้หน่อยค่ะ
คือน่าสนใจจริงโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง
ใครกับใครและมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ

คือเอ่อประการแรกเลยก็คือทางศูนย์อวกาศและจรวดแห่งชาติสหรัฐ

นำโดยทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทย
แล้วก็อีกหลายองค์กรครับ เช่นสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน แล้วก็
แล้วคนที่ได้รับนะครับภารกิจที่จะไปก่อตั้งอาณานิคมเนี่ย
ปัจจุบันอายุประมาณ สี่สิบ ปี อีก สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็คืออายุประมาณ ห้าสิบห้า
ดังนั้นแล้วก็คือจะอยู่ในช่วงของการเกษียณนะครับ
ดังนั้นแล้วจึงต้องการกลุ่มคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ
ก็คืออายุประมาณ สิบสี่ จนถึง สิบแปด ปีนะครับจะมารับไม้ต่อไป
ซึ่งการคัดเลือกตรงนี้ก็เป็นทุนมาจากทางรัฐบาลสหรัฐ
สถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทย
นะครับแล้วก็ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ครับจากบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน
นะครับหลายองค์กรทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน
เป็นความร่วมมือครับตามที่แคนตรงนี้บอกไว้
ของทางสหรัฐและของประเทศไทย
นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนที่นั่งตรงนี้คือนักเรียนทุนครับค่ะ
เป็นนักเรียนทุนที่ส่วนหนึ่งนะครับจะไปฝึกที่

ตั้งอยู่ที่รัฐอลาบามานะประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
แล้วก็พอฝึกเรียบร้อยนะครับกลับมารับทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์
จนจบปริญญาตรีนะครับของสถาบันเทคโนโลยี

โดยที่ถ้าเรียนแล้วได้เกรดดี

ถัดไปนะครับคือจะเป็นนักเรียนที่อยู่ในโครงการร่วม
โดยที่หลักสูตรที่นักเรียนนักศึกษานะครับ
บางส่วนในกลุ่มนี้จะได้เรียนของทางสจลนะครับ

คุณกริตตื่นเต้นมากฟังดูยิ่งใหญ่จริง ฟังดูยิ่งใหญ่มากจริงๆ
ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ต้องขอบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
มาจากในหลวงรเก้าของเรา
ซึ่งพระองค์นั้นทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของชาวไทยทั้งปวง
จากการ ภาคเพียรของพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของพวกเรา

แล้วเนื่องแล้วก็ด้วยเหตุนี้ครับในวันนี้
พวกเราทั้งหมดนะครับนั่งอยู่ตรงนี้
แล้วก็อยู่ที่สิงห์บุรีแล้วก็ในโครงการนี้ทั้งอยู่ที่สหรัฐ

จึงน้อมรำลึกถึงพระคุณของพระองค์
ซึ่งมีพระคุณกับพวกเราเนี่ยอย่างหาที่สุดไม่ได้

แล้วต้องการน้อมรำลึกของพระองค์เนี่ย

ในการที่ไป น้อมรำลึกบนขอบอวกาศโลกนะครับ
นั่นคือที่มาที่ไปของการร่วมกับไทยรัฐในวันนี้นะครับ

ที่เราปล่อยบอลลูนแล้วก็เห็นภาพอยู่ตอนนี้นะคะ

คือตอนนี้บอลลูนขึ้นไปสูง กิโลแล้ว

เราจะขึ้นไปขอบอวกาศนะครับบริเวณตรงนั้น
ซึ่งขอบอวกาศก็จะเป็นการนะครับน้อมรำลึกค่ะ
ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกของโลกนะครับ

เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์โลกเลย ค่ะ

คือต้องบอกว่านี่เป็นอนาคตของชาติจริง

ถ้าเกิดสมมุติว่าโลกนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว

แล้วก็กว่าจะผ่านกระบวนการในการคัดเลือกเนี่ย

สวัสดีครับ ผมกนัสสกุลแก้วครับ
ก็โครงการนี้นะครับ
ก็จริงๆแล้วญาติของผมได้ส่งมา

ผมชอบเรื่องการออกไปสำรวจ

มันก็เปิดโอกาสให้ผมที่จะแบบ
ได้ออกไปลองในสิ่งที่เราไม่เคยลอง

ผมก็เลยชอบในสิ่งแบบนี้ครับ
ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วม โครงการนี้นะคะ ใช่ ครับผม

แล้วเขามีกระบวนการคัดเลือกอะไรยังไงบ้างคะลูก
สวัสดีค่ะ ชยานิตโอภาสเสรีพดุงค่ะ
ก็พอหลังจากเข้าโครงการนี้มา

เราก็ได้เจอกับเพื่อนๆที่มีความชื่นชอบเหมือนกัน
ในด้านอวกาศ ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ
แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ช่วยกันคิดเป็นกลุ่มๆ แล้วก็มาสร้างผลงานร่วมกันค่ะ
ก็ได้แชร์ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ความชอบความสนใจค่ะ ค่ะ
คุณฉันภูมิใจคนนี้มากเลยนะเพราะเป็นผู้หญิงคนเดียว

น้องหรือรุ่นหลานรุ่นลูก พี่นิวคะ

ก็สวัสดีนะครับ ชื่อนายธีรเมธกันพิทยาครับ

ค่ะ ไปร่วมเข้าแคมป์เข้าค่ายกัน
แล้วเจอเพื่อนที่ชอบอวกาศเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็คือแบบค่ายนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นแบบค่ายที่ค่อนข้างแปลกใหม่ครับ
เพราะว่าเหมือนแบบค่ายทั่วไปที่มีในประเทศไทยจะเป็นแบบพวกค่ายวิชาการต่างๆ
ค่ายนี้เหมือนแบบจะเน้นการลงมือทำจริงอะครับ
ทำให้เราได้ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ฝึกทักษะนู่นนี่นั่นแบบ
การประสานงานการทำงานเป็นทีมหลายอย่างมากครับ
หลุดเลยไหมหลุดไปนอกอวกาศเลยไหม ก็ได้เพื่อน

ชื่อนาวินงามภูพันธ์ครับ จากวชิราวุธวิทยาลัย
ครับ ครับผม คาดหวังอะไรจากโครงการนี้
อยากจะได้อะไรกลับไปบ้าง ก็
ผมก็คิดว่าผมอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่นั่นให้ได้มากที่สุดครับ
เพื่อที่จะได้ว่าเราจะได้มาดูว่า
ในประเทศไทยของเรายังมีการพัฒนาด้านอวกาศได้อย่างไรบ้างครับ
เพราะว่าผมว่าคิดว่าด้านอวกาศเป็นด้านที่สำคัญในการพัฒนาประเทศครับ

ก็ทรงให้ความสำคัญด้านนี้เช่นเดียวกัน

อยากจะไปดาวอังคารไปดวงจันทร์อะไรอย่างนี้เลยไหม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรธาเมฆเลิศมงคลจากสาธิตปทุมวันนะครับ
ก็เรื่องดาวอังคารนี่ก็อยากไปอยู่แล้วครับ
เนื่องจาก ว่ามันเป็น มันเป็นดาวเคราะห์ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีชีวิตอะไรอยู่ได้มากที่สุด ค่ะ
เป็นดาวที่ค่อนข้างอยู่ใกล้โลกด้วยครับ
แล้วก็การไปนอกอวกาศไปดาวเคราะห์ดวงอื่นเนี่ย

หนังที่ชอบคือเรื่องอะไรอยากรู้

Interstellar หนังอวกาศ Interstellar.

ไม่กลัวไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไม่ไปรับเหรอ ผม

คุณกริจค่ะน้องจะได้แบบอินเตอร์สเตลล่า

ฝึกตั้งแต่การทำงานจำลองการทำงาน
นอกสถานีอวกาศนานาชาติ

นะครับแล้วก็มันอยู่ในจะอยู่ในสภาวะ

ต้องไปหัดเชื่อมแขนกล
เราต้องหัดเดินเดินในสภาวะ

ตัวลอยเหมือนในหนังเหรอคะ ครับไปไปเดินภาวะนั้น
แล้วก็ฝึกในการติดตั้งดาวเทียมเข้าสู่วงโคจร
ฝึกการปลูกพืชนะครับ

แล้วก็ต้องฝึกทักษะความคิดคือต้องประชันความคิดกันนะครับ
ในเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชาวต่างๆนะครับ
ซึ่งเวลาทำงานแล้วก็จะมีคนที่มาฝึกเนี่ย
หลายเชื้อชาติหลายภาษานะครับก็ต้อง แข่งกันเป็นกลุ่มๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็คือการทำงานเนี่ยก็ต้องมีความเป็นเพื่อนด้วย
มีการแข่งขันกันด้วยนะครับแล้วก็ฝึกเขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ในการไปอยู่บนดาวอังคารนะครับก็จะมีศูนย์นั้นเนี่ยค่ะ
อยู่คอยฝึกนักเรียนต่างๆในทักษะการมีชีวิตอยู่บนดาวอังคาร

ทำไมเราเกิดช้าไปหน่อยอยากร่วมโครงการมาก
รู้สึกว่าแบบฝากความหวังไว้กับน้องๆจริงๆเลยเพราะว่า

ถามอย่างหนึ่งได้ป่ะคะสอบเนี่ยสอบวิชาอะไรกันบ้างอะ
ที่ที่ต้องสอบเข้าจนได้ทุนเนี่ยเขาสอบอะไรกันบ้างเหรอคะ?
ครับ ก็ เป็นตอนแรกก็จะเป็นสอบพวกความถนัดใครก็ได้ อืม

แล้วก็ถามเรื่องเกี่ยวกับประวัติการสำรวจอวกาศในยุคต่างๆ
แล้วก็ตอนสุดท้ายสุดก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
นี่คือเราหาความรู้กันเองถูกไหมคะเขาไม่ได้เขาไม่ได้สอนถูกป่ะ

แล้วก็เอาความรู้ที่เรามีติดตัวมาสอบ

พี่มิ้วเนี่ยรุ่นเอ็นทรานซ์แล้วก็ต้องย้อนกลับไปนานมากเลยนะลูกนะ
คุณเด็กครับต้องบอกเลยว่าน้องกลุ่มนี้เจ๋งยังไง
ทำไมถึงคัดแล้วก็เฟ้นต์มาเป็นน้องเหล่านี้ให้ร่วมโครงการนี้คะ
คือกำลังกายกำลังใจและกำลังความคิด
ทดสอบร้อยข้อเป็นข้อสอบที่ออกโดยสจลแล้วก็ทางศูนย์อวกาศและจรวดแห่งชาติสหรัฐ
ร่วมกัน ร้อย ข้อภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับตามที่น้องเล่าให้ฟัง
ประการแรกก็ต้องสอบให้ผ่านก่อน ซึ่งเป็นการทดสอบทักษะในเชิงความคิด
คือต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คือต้องมีกำลังใจนะครับ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีกำลังกายที่ดีด้วยในการทำงานเป็นทีมนะครับ
รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยนะครับประกอบกันขึ้นมานะครับ
แล้วเราก็มาดูว่าทักษะสามอย่างตรงนี้เนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วให้เพื่อนเลือกกันเองครับ เพื่อนเลือกกันเองโดย ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมาคัดเราก็จะมาเขียนชื่อ แล้วก็คว่ำกระดาษพร้อมกัน ห้า คน
แล้วเปิดกระดาษพร้อมกันแล้วนับคะแนนแล้วดูว่าใครตรงกับเพื่อนนะครับ
แล้วเราก็คัดมาตามที่เพื่อนและกรรมการเห็นตรงกันตามระบบการเลือกตั้งของอเมริกา
โอ้โหกว่าจะได้น้องๆกลุ่มนี้มาอนาคตแห่งมวลมนุษยชาติพี่ต้อง

พี่ไม่ไหวแล้ว คือแบบยอดเยี่ยมมากเลยอะลูก
คือดีมากเลยอะคือเจ๋งมากเลยอะ
ภูมิใจไหมรู้สึกยังไงตอนที่รู้ว่าแบบเนี่ย
นอกจากสติปัญญากำลังกายกำลังใจกำลังความคิด
มาถึงจุดนี้เป็นห้าคนเนี่ยรู้สึกยังไงภูมิใจไหม
ภูมิใจขนาดไหนอะเดี๋ยวอยากทำรุ่นน้องตัวเอง
ภูมิใจค่ะก็คือกว่าจะมาถึงจุดนี้เราก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะค่ะ
ก็ต้องมีการเตรียมตัวอ่านหนังสือตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ก็พอได้มันก็เหมือนเราเข้าใกล้ความฝันที่เราชื่นชอบด้านอวกาศตั้งแต่เด็กมาค่ะ
แล้วก็พอได้ตรงนี้เราก็รู้สึกว่ามันเข้าใกล้อะนะความฝันเราเริ่มเป็นจริงมากขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ ด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆ อยากจะคุยกันยาวๆ
อยากให้คุณกริจปิดท้ายสั้นขอสั้นเลยนะคะ
พูดถึงโครงการนี้แล้วก็สำหรับน้องเด็กที่ในอนาคต
อยากจะมีส่วนร่วมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการเจ๋งแบบนี้

เชื่อมั่นครับเราต้องเชื่อมั่นในความเป็นไทยของเราเหมือนที่พ่อหลวงสอนเรา
เราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้นะครับเราต้องมีความเพียรนะครับ
อย่างที่พระองค์ทรงสอนเรานะครับแล้วเอาความเชื่อมั่นและความเพียรเหล่านั้น
มาทำให้เกิดความเป็นจริงให้เกิดขึ้นนะครับ
ประธานาธิบดีเคนเนดีเนี่ยได้พูดเอาไว้นะครับว่าจงอย่าถามว่าประเทศจะให้อะไรกับท่าน
แต่จงถามว่าท่านเนี่ยจะให้อะไรกับประเทศได้บ้าง
เพราะฉะนั้นต้องเอาคำสอนเหล่านี้นะครับมารวมกันนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะมีไม่ได้ พระองค์ทรงทำให้เราดูแล้ว
ทรงเอาการศึกษานะครับทางไกลผ่านดาวเทียม หมื่นห้าพัน โรงเรียนมาให้เรา
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเรารวมพลังกันเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในความเป็นไทย
เราสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมั่นใจในความเป็นไทยของเรา

นั่นคือสิ่งที่อยากจะให้เยาวชนทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ไม่ต้องสรุปอะไรมากค่ะ ฟังจากคุณกฤษแล้วเนี่ย
เราต้องเชื่อมั่นในความสามารถเชื่อมั่นในความเป็นคนไทยของเรา
คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงดูได้จากน้องๆกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างนะคะ